คราวนี้เกิดขึ้นกับสามแยกวัดใจค่ะ
คือรถเก๋งเขามาเขากำลังจะเลี้ยวขวานะ

มอเตอร์ไซค์นี่เกือบไปแล้วนะคะ
รถเก๋งขาวนี่กำลังจะขวามา

ล้อหน้าซ้ายเหยียบแน่
กล้องวงจรปิดจับภาพได้นะเห็นมอเตอร์ไซค์สีน้ำเงินคันนี้ที่ออกมา
แล้วก็เลยมีการเอาคลิปนี้ค่ะไปโพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก เตือนแหละ
คนใช้รถใช้ถนนต้องเพิ่มความระมัดระวังด้วย
คนมาแสดงความคิดเห็นบอกว่าเอ๊ะเหตุการณ์นี้สรุปใครผิดอะ

นักข่าวของเราลงไปดูด้วยพิกัดตรงนี้ไหนขอดูหน่อย
สภาพสามแยกนี้มันเป็นยังไงนี่ค่ะตอนที่เราลงไปดู
คุณผู้ชม นี่ไงนี่ไงไฟทางอะมีอะเห็นอยู่ ไหนไฟอะ
เสาไฟ ใช่ ใช่ค่ะ ไฟส่องสว่างอะมี แต่ไฟจราจรนี่สิไม่มี
แล้วนี่นี่ ใช่ จุดที่ชนเลยนี่
เห็นจุดตรงนี้นี่สเปรย์สีขาวยังพ่นอยู่ตรงถนนอยู่เลยนะคะ
ตรงนี้คือสามแยกปากน้ำระยองที่ถนนสายปากน้ำ
อำเภอเมืองระยองอยู่ใกล้กับโรงเรียนปากน้ำคุณผู้ชม
แล้วเมื่อกี้ที่บอกว่าไม่มีไฟเนี่ยคือไม่มีไฟจราจรนะ
รถก็วิ่งตรงนี้เยอะเพราะว่าอยู่ใกล้กับโรงเรียนไง
คือใครจะผ่านแยกนี้ไม่สามารถพุ่งตรงไปได้เลยนะ
ต้องระวังก่อนเหตุการณ์ที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ย
ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นพ่อค้าแม่ค้าเขาบอกว่าอุ๊ย
เกิดบ่อยเช้าเช้าเย็นเย็นบ่อยเหลือเกิน
รถชนกันแบบนี้และอีกอย่างอยู่ใกล้โรงเรียนด้วยเป็นพื้นที่ชุมชน
ชาวบ้านเขาบอกว่าหน่วยงานหน่วยงานช่วยหน่อยได้ไหมล่ะ
มาติดตั้งไฟจราจรให้ทีน่ะมองไปก็เห็นโรงเรียนตรงนู้นอะ
คุณผู้ชมเออถ้าเกิดว่ามีไฟน่าจะลดเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุตรงแยกได้นะคะ
นี่ดีนะยังมาไม่เร็วมากนะทั้งสองคันเลย